ตามเรื่องหมูกันหน่อยคุณผู้ชมในยุคนี้ยุคที่เราต้องซื้อหมูกิโลละสองร้อยบาทขึ้นไป
ครับ กำแบงค์ไปสองใบแบงค์ร้อยได้หมูมากิโลเดียว นะคะ อ่า
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วจะต้องอยู่กับสภาวะแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนวันนี้เราไปหาคำตอบมาให้คุณผู้ชม
นะคะไปดูต้นต่อกันเลยค่ะว่าทำไมหมูมันถึงมาอยู่ที่จุดจุดนี้ได้ค่ะ
กิโลละสองร้อยกว่าบาทนะคะคือสาเหตุเนี่ยวันนี้ไปคุยกับเกษตรกรเลยค่ะ
คุณผู้ชม ทีมข่าวเรานะคะ ไปพบ ไปดูเลยค่ะฮะ โอ้วันนี้พาเข้าเล้าหมูเลยนะ
เพราะว่าปริมาณหมูในท้องตลาดตอนนี้นะคะมันลดลงแบบลดลงเยอะมากจริง
เราไปคุยกับนางสาวสุภาวดีนะคะซึ่งเลี้ยงหมูมานานกว่าสามสิบปีบอกว่า
มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วแล้วคือแม่หมูในฟาร์มเริ่มป่วย
แล้วก็แท้งลูกตายสองวันเท่านั้นเองค่ะที่เกิดอาการป่วยแล้วก็แท้งลูกตาย
ตัวอื่นก็ตายมีอาการตามมาวันละตัวสองตัวบางวันเป็นสิบตัว
เอาหมูไปรักษาหมดเป็นหมื่นแต่ก็ไม่สามารถรักษาหมูในฟาร์มของเธอไว้ได้แม้แต่ตัวเดียวค่ะ
ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเป็นโรคมันอยู่ๆแม่หมูจะคลอดแล้วอยู่ๆมันก็ตายเราก็ยังบ่นว่าเออทำไมว่ามันตายว่าเสียดายอะไรเงี้ยจะเห็นเงินอยู่แล้ว
แม่หมูก็ซึมไม่กินข้าว เราก็คิดว่ามันไข้ฉีดยาก็ไม่หาย แล้วก็ จัดการติดต่อหาคนมาซื้อ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าตัวไหนแข็งแรงเจ๊ให้รีบขายไปเลยนะอะไรเงี้ยตอนนั้นช่วงนั้นหมูถูกเราก็ทำอะไรไม่ได้เขาให้เท่าไหร่เราก็ต้องเอา
มันไม่มีที่จะฝังแล้วอะตื่นเช้ามาก็ต้องคอยดูว่าเออทำไมวะตัวไหนตายวะอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วรวมไปประมาณสักกี่ตัวคะพี่ที่ตาย

แต่ไอ้ข่าวโรคระบาดหมูผมว่าเราได้อ่านไม่กี่ครั้งแล้วก็เงียบหายไปไม่เห็นมีการเตือนการกระพือข่าวให้คนได้รับรู้เลย
คือมันเริ่มมาตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วนะคะคุณนัทพงศ์แล้วเนี่ยค่ะมันก็ระบาดไปเรื่อย
คือเกษตรกรเขาคาดกันว่าหมูเป็นอฮิวาหรือเปล่าเขาก็คาดเดากันไว้ว่าอย่างนี้นะคะ

คุณสุรชัยสุธิธรรมนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ
ได้พูดถึงสาเหตุที่แท้จริงของหมูแพงก็คือโรคระบาดนั่นแหละค่ะ
ก็ไม่ผิดกับที่เกษตรกรเขาเรียกหรอกนะคะ
แต่ว่าอันนี้มันยังไม่มีวัคซีนป้องกัน
เพราะฉะนั้นหมูในท้องตลาดซึ่งปกติเนี่ยมันจะมีกว่า ยี่สิบ ล้านตัว
คุณผู้ชมดูกราฟก็ได้นะคะเนี่ยค่ะเราทำเอาไว้ให้ดู
ต้นปีหกสี่มียี่สิบกว่าล้านตัวปรากฏว่าต้นปีนี้มันเหลือ หกถึงแปด ล้านตัว

เพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการหมูเท่าเดิมปริมาณลดลงหมูก็แพงสิคะ
หมูขาดตลาดราคาหมูก็แพงแล้วก็คนเลี้ยงหมูก็ยกเลิกการเลี้ยง
เพราะว่าแบกรับต้นทุนเอาไว้ไม่ไหวนะคะ
ทีนี้ภาครัฐกำลังทำอะไรอยู่นะคะภาครัฐตอนนี้กำลังพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคนี้อยู่
ทีนี้จะแก้ยังไงต่อไปเราจะต้องกินหมูแพงอย่างนี้ต่อไปนานแค่ไหน
เขาบอกว่าประมาณสองปีคุณนัทพงศ์กิโลละสองร้อยยี่สิบขึ้นไป
กว่าเราจะเลี้ยงหมูกลับเข้ามาในตลาดจนเพียงพอความต้องการสองปีเลย
สองปีเพราะว่าต้องรอรอบหมู รอรอบหมูรอบใหม่อะ
คุณผู้ชมดูนะคะ เอ่อ รอบของหมูแต่ละรอบเนี่ยใช้เวลา เจ็ดถึงแปด เดือนตามขั้นตอนการเลี้ยง
เพราะว่าหมูต้องเลี้ยงให้น้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลถึงจะขายได้ไม่งั้นมันก็จะไม่คุ้มเขาใช่ไหมคะ
ช่วงแรกเนี่ยใช้เวลาหนึ่งเดือนช่วงที่สองขุนก็ใช้เวลาหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่ง
ช่วงที่สามเนี่ยก็จะใช้เวลานานหน่อย สี่ถึงห้า เดือน เลี้ยงให้น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล
ซึ่งเป็นน้ำหนักที่ขายแล้วคนขายเขาได้กำไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง รอรอบใหม่อะต้องรอรอบใหม่อื้อฮือ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้หมูกิโลละสองร้อยขึ้นไปแน่นอน อย่างเมื่อวานนี้หลายๆท่านก็ส่งข้อมูลมานะคะ
บ้าง สองร้อยสามสิบ ไม่มีใครได้ต่ำกว่า สองร้อย แล้วนะคะ ทีนี้เขาจะแก้ยังไงต่อนะคะ สองร้อยขึ้นอะ
ระหว่างรอรอบหมูตรงนี้ก็บอกว่าต้องนำเข้าสิ หมูไทยมีโรคระบาดใช่ไหมก็ต้องนำเข้า
แต่ทีนี้ก็ต้องผ่านสมาคมผู้ค้าหมูเท่านั้น นำเข้าเองไม่ได้เพราะว่าสมาคมเนี่ย
สามารถควบคุมปริมาณหมูไม่ให้มากจนเกินไปได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวไปกระทบผู้ค้ารายย่อยนะคะ
ซึ่งการนำเข้านี้ก็ต้องนำเข้าจนกว่าเนื้อหมูในประเทศจะกลับมาคงที่ค่ะ
เราก็จะต้องอยู่กับราคานี้ไปก่อนค่ะ คือหมูเป็นโรคป่วยตายหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์รายเล็กรายย่อยรายกลางตายหมด ต้องใช
เวลานานไหมกว่าจะ ราคาหมูจะกลับมาต้อง อย่างน้อยต้องอย่างน้อยอย่างน้อยจะ rebound กลับมาได้ต้องสองปี และ กลับมาด้วยต้นทุนไม่เป็นปกติเหมือนทุกวันนี้แล้ว รัก
การทำฟาร์มทุกฟาร์มต้องเป็นฟาร์มปิดพาหะต่างๆ นกแนวหนูเนื้อต่างๆนานาเนี่ยเข้าไม่ได้ เอาหมูจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยมันจะช่วยทำให้ราคาหมู ลงไหมถ้ามันมี ความ
แต่การนำเข้าตรงนี้ต้องนำเข้าโดยองค์กรเกษตรกร ถ้ามัน oversupply เกินไป เราก็บอกให้หยุดนะ เดี๋ยวภายในเจ๊งนะคนเลี้ยงหมูเจ๊งนะ
ก็กินหมูกันภายใต้ราคาควบคุมในการนำเข้านะคะ

เพลงอะไรรู้ไหม อยากกินหมูกระทะกับเธอสงสัยต้องรอไปอีกนานเลยแหละ ครับ เรื่องของสภาพ ค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องเน้นอย่างอื่นนะคะ ใช่ไหมคะ